รองนายกไปแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองไป
เมื่อวานนี้ก็จะมีภาพที่นายกออกมาเหมือน
คนก็ถามว่าตอนนี้เฮ้ยตอนนี้มันนิวไฮนะ
ทำไมผู้บริหารประเทศเนี่ยมาอยู่ตรงนี้
ปรากฏว่ามันก็มีกระแสวิภาพวิจารณ์เกิดขึ้นในโลกออนไลน์อีกครั้งหนึ่ง
สำหรับโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์
แซนบล็อกปราสาททราย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวต้องเอาเป็นคำศัพท์โซเชียลหน้า

แซนบอกก็คือประสาททราย

เราต้องร่วมกันใส่นู่นใส่นี่เข้าไปในประสาท

แซนบ็อกซ์เอางี้เอางี้เอาเป็น นายกก็พูดอย่างนั้นเธอจะ
จะจะไปพูดผิดกับนายกได้ยังไง เอาเป็นเอาเป็นคำศัพท์น่ารู้ที่เราควรจะเรียนรู้เอาไว้
เราจะได้ไม่เข้าใจผิดระหว่างคำว่า
แซนบ็อกซ์กับแซนไอ้แคสโซนะคะ คือ
คือประสาททรายกับกระบะทรายเนี่ย
จริงมันน่าจะเป็นความหมายที่แตกต่างกันนะคะ
แซนบ็อกซ์จริงคืออะไรถ้าตามความหมายปกติ
ถ้าเอาเข้าใจง่ายเลยคือกระบะทราย
แต่ถ้าความหมายจริงในเรื่องของการสื่อสารเนี่ย
มันคือว่าพื้นที่ที่เขาเอาไว้มีการทดสอบระบบต่าง
โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าถ้าเกิดว่าระบบนั้นมันล่ม
มันก็จะอยู่ล่มอยู่ในนั้น
ไม่ส่งผลต่อระบบหลักอันนี้คืออันนี้คือความหมายนะ เมย์เพราะเมย์ไม่ยอมใส่อิฐหินดินทรายเข้าไป เดี๋ยวสิตอนก่อนจะใส่อิฐหินดินทรายอะคือถ้า หินดินทรายมันเป็น sand นั่นไงคุณก็ต้อง ก็ไม่รู้เขาบอกงั้นถ้าสมมติมันก็คือ sandbox เราจะร่วมสร้างปราสาททรายแล้วเราค่อยๆกระใส่อิฐหินดินทราย แองจี้เธอไม่อ่านข้อมูล นี่ หนูอ่านแล้ว
มีแต่สมัย ถ้าสมัยตั้งแต่เรายังเป็นเด็กถ้าสมัยตั้งแต่เรายังเป็นเด็กอยู่
กระบะทรายอะไรแบบอย่างเงี้ยคือมันเปรียบเสมือนกระบะทรายที่เด็กเขาเล่นกันนะคะคือมันมีความปลอดภัยดังนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะแบบว่ายังไงเด็กก็จะไม่เกิดอันตรายถ้าเกิดคุณเล่นอยู่ในกระบะทรายนี้อันนั้นคือความหมายของเขาทีเนี้ยถ้ามันไปเป็นคำว่าภูเก็ตแซนบ็อกซ์คืออะไรคือภูเก็ตแซนบ็อกซ์มั
คุณจะต้องเป็นผู้ได้รับวัคซีนครบโดสแล้วเข้าไทยโดยไม่ต้องกักตัวแล้วก็สามารถท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตได้เป็นเวลาสิบสี่วันเนี่ยก่อนจะเดินทางไปยังพื้นที่อื่นๆและก็ประเทศไทย ดังนั้นเนี่ยหากผลตรวจไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า คุณก็ไปที่จังหวัดอื่นๆได้เพราะอย่างนี้คือถ้าสมมติว่ามันเกิด
ผลกระทบอะไรเนี่ยมันจะเกิดผลกระทบที่ภูเก็ตอย่าง เดียวแต่ถ้าเกิดโมเดลนี้มันสำเร็จมันก็จะสำเร็จที่ภูเก็ตก่อนเป็นโมเดล นำร่องดังนั้นความหมายมันคือแค่นี้เองแต่ ถ้าปราสาททรายคือโดยปกติถ้าเราเล่นปราสาททรายก็คืออะโอเคเอาทรายมาก่อนเนาะ อืม อืม
ก่อนส่วนใหญ่เขาจะเล่นที่ไหนสนามเด็กเล่นหาดทราย
หรือว่าจะก่อประสาททรายที่ไหนก็ก่อประสาททรายที่ประสาท ทรายอืม

มันก็เลยกลายเป็นว่าคำศัพท์อันนี้ก็เป็นคำที่เรียนรู้กันไป
แต่ถ้าเกิดเราไปฟังคำที่นายกพูด
อยากให้ภูเก็ตเป็นประสาท
พูดง่ายว่าเราก่อร่างมาด้วยทรายอย่างที่พี่มดดำพูด
เราต้องเติมอิดหินปูนเข้าไป
วันนี้เราต้องทำให้ประสาททรายแห่งนี้แข็งแกร่ง
ไม่ล่มสลายในสถานการณ์โควิดหรือสถานการณ์อื่นๆ

มันก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะสิ่งที่นายกพูดเนี่ย
ในความหมายของท่านคือมันเป็นการก่อปราสาททรายที่ภูเขา
ไม่ใช่ไง ต้องใส่อิฐหินดินทรายอืม ใช่เหรอ
โอเค ใส่ยางเหล็กเพื่อความเสริมแข็งแรง
ปรากฏว่านะฮะอะไรก็แล้วแต่โอเคละ
คนไทยทุกคนก็ต้องช่วยกันร่วมกัน
ทำให้โปรเจกต์นี้เกิดเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่หนึ่งร้อยยี่สิบวันมันจะต้องเปิดนะฮะ